ครับเพราะว่าตอนนี้โค้ชเชเนี่ยเป็นคนไทยเต็มตัวแล้ว
นะครับ แล้วก็เปิดเผยด้วยครับว่าอยากที่จะเป็นคนไทย
เป็นประเด็นมากว่า สิบ ปีครับสำหรับเรื่องราวสัญชาติ
ของโคเชยองซ็อกครับผู้ฝึกสอนเทควันโดทีมชาติไทย
ที่ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวว่าจะเลือกถือสัญชาติบ้านเกิดหรือสัญชาติไทยนะครับ
ที่ผ่านมาโค้ชเชอยากได้สัญชาติไทยครับ
แต่ก็ติดที่กฎหมายทั้งสองประเทศที่ต้องให้เลือกแค่สัญชาติเดียวนะครับ
ล่าสุดโค้ชเชได้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วนะครับ
ที่จะถือสัญชาติไทยเพียงสัญชาติเดียวครับ
โค้ชเชก็บอกว่าก่อนหน้านี้ยังมีห่วงอยู่เรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องของคุณย่าที่อยู่ที่เกาหลีใต้ต้องเดินทางกลับไปดูแล
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณย่าได้เสียชีวิตด้วยโรคชราครับ
ทำให้ไม่มีภาระที่ต้องห่วงแล้วนะครับ
ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกสัญชาติไทยครับ

เพราะว่าทางภรรยาและลูกก็ยังคงใช้สัญชาติเกาหลีใต้ครับ
หลังจากได้สัญชาติไทยเป้าหมายของตัวเอง
ก็คือต้องการจะได้ชื่อว่าเป็นคนไทย
พานักกีฬาไทยไปคว้าเหรียญทองโอลิมปิก
ไม่ใช่ในฐานะของโค้ชต่างชาติครับ ผมมั่นใจว่าครั้งนี้ เรามีโอกา
เหรียญทองโอลิมปิกครับผมก็เชื่อ เชื่อตัวเองก็เชื่อนักกีฬา แล้วก็ ผมอยากเป็นคนไทยแล้ว ผมก็อยากได้เหรียญทองให้ที่ประเทศไทยครับไม่ใช่เป็นคนเกาหลีไม่ใช่เป็นคนต่างชาติครับ อันนี้ก็ จุดนี้ก็ผมก็ เรื่องเรื่องสำคัญครับผมก็อยากเป็นคนไทยแล้ว ทำเหรียญทองโอลิมปิกให้ ให้ให้คนไทยครับ
ย้อนมาดูเส้นทางเกือบ สิบเก้า ปีนะครับของโค้ชเชยองซอก
ที่มาคุมทีมเทควันโดไทยครับ

ไม่เคยได้เหรียญโอลิมปิกจากกีฬาเทควันโดนะครับ
ไทยได้สองเหรียญเงินสามเหรียญทองแดงมา
จนถึงตอนนี้นะครับยังขาดแค่เหรียญทอง
ซึ่งมีโอกาสนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ที่ประเทศไทย
เราจะได้เหรียญทองโอลิมปิกนะครับ
รายชื่อนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จอยู่ที่หน้าจอ
เยาวภาบุตรีชนาทิพย์เทวินหารปราบ

ซึ่งก็มีโอกาสคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน
ส่วนรายการอื่นที่น่าสนใจ
ยูโอลิมปิกคว้าสามเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงิน

อยากให้โค้ชเชอยู่กับประเทศไทยไปนานๆแน่นอนครับ